กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีและกรุงลอนดอนของอังกฤษ

ด้านการเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีและธุรกิจ
แต่ว่าในวันนี้หลังจากที่สหราชอาณาจักรลงประชามติ

ก็ทำให้หลายฝ่ายในเมืองหลวงของเยอรมนี

ศูนย์รวมของบรรดาธุรกิจสตาร์ทอัพ
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเบอร์ลินของเยอรมนี
โดยกรุงเบอร์ลินกำลังเป็นที่นิยมของธุรกิจลักษณะนี้

แต่หลังการลงประชามติของสหราชอาณาจักร
ก็ทำให้เบอร์ลินดูจะได้เปรียบจากการแข่งขันครั้งนี้
ในตอนแรกที่ทราบข่าวผลการลงประชามติ
เธอรู้สึกค่อนข้างผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น
บอกอีกว่าแม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า

การตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็นการสร้างโอกาสให้กับเบอร์ลิน
ซึ่งในฐานะที่เธอดูแลด้านเศรษฐกิจ

กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีมีภาพลักษณ์เป็นเมืองที่ไม่ค่อยเคร่งเครียด

ซึ่งอาจเป็นข้อดีที่ช่วยโน้มน้าวบริษัทด้านเทคโนโลยี
ให้ย้ายเข้าไปตั้งสำนักงานกันมากขึ้น
ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงเบอร์ลิน
ก่อนที่จะขายกิจการให้กับบริษัทไมโครซอฟต์เมื่อปีที่แล้ว
โดยหนึ่งในผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของการย้ายไปยังกรุงเบอร์ลินก็คือ
การเข้าถึงตลาดเดียวของสหภาพยุโรป
ที่เปิดให้มีการเคลื่อนไหวอย่างเสรีของแรงงานและทุน
ขณะที่ลูคัส คัฟมัน ผู้ร่วมก่อตั้ง Factory Berlin บริษัทให้เช่าพื้นที่และบริษัทเทคโนโลยีบอกว่า พวกเขาเชื่อว่าหลังจากนี้ ผลประโยชน์ที่กรุงเบอร์ลิน
ได้รับจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับธุรกิจสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี
ที่จะย้ายฐานมาตั้งอยู่ที่นี่แทนและประสบความสำเร็จ

แต่การย้ายบริษัทไปยังกรุงเบอร์ลินก็อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด
เพราะหลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความพร้อมและศักยภาพของเมือง
ที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารอย่างสากล
รวมถึงระบบราชการที่ยุ่งยาก
อาเทอร์ฟิชเชอร์ประธานบริหารร่วมของตลาดหลักทรัพย์เบอร์ลิน
และเขาก็ไม่เห็นว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้บรรดาบริษัทต่างๆย้ายมาที่เบอร์ลินแต่อย่างใด
แต่บริษัทเหล่านี้กำลังเพลิดเพลินกับผลประโยชน์ในท้องถิ่นมากกว่า
แม้ว่าในบางกรณีอาจจะต้องมีการระดมทุน
ดังนั้นเขาจึงคิดว่าไม่น่าจะทำให้บริษัทจากลอนดอนย้ายฐานกันมาอย่างกระทันหันนัก
แม้ว่าอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเวลานี้
แต่อาจกลายเป็นว่าคนทำงานในบริษัทที่กรุงลอนดอนอาจจะโยกย้ายมาเองเร็วกว่า
ซึ่งตอนนี้มีพนักงานชาวอังกฤษแล้ว สิบเก้า คนจากทั้งหมด สามร้อย คนด้วยกัน
ซึ่งสตีเว่นกิลมอร์หัวหน้าแผนกบุคคลคาดว่า
สมัครงานในตำแหน่งนักเขียนโค้ดและนักออกแบบจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก
เขาบอกว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าหากต้องการที่จะย้ายจากสหราชอาณาจักรไปใช้ชีวิตที่เมืองอื่นของยุโรป
กรุงเบอร์ลินถือเป็นเมืองที่เหมาะสมลำดับต้น
เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้
และยังให้การช่วยเหลือคนที่ย้ายมาใหม่เป็นอย่างดี
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน